เชิญเลยจ้าชิสาของฝากนะจ๊ะวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่จะกลับไปทำงานในกรุงเทพมาซื้อของฝากกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะต้อนรับสู่รู้ก่อนร้อนหนาวนะคะก่อนที่จะไปทำงานกันคุณผู้ชมแวะซื้อของฝากหรือยังคะ
ซื้อได้ของฝากดีแต่ละจังหวัดมีเยอะแยะเลยแล้วก็อย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย
เพราะว่าล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนนะคะว่า สามถึงห้า มกราคมนี้
ประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนี้นะคะมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง
ลมพัดแรงได้ค่ะปัจจัยอะไรบ้างนะคะมาตรวจสอบกันเลยดีกว่านะคะ
แผนที่ประเทศไทยนะคะตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่า
มีคลื่นลมนะคะฝ่ายตะวันตกคือลมที่พัดมาจากฝั่งตะวันตกทั้งแถบเนี่ยนะคะ
มาปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับยังคงมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
แพลลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนรวมไปถึงแถบทะเลจีนใต้ประเทศลาวแล้วก็เวียดนามด้วย
ยังคงมีกำลังแรงค่ะก็เลยส่งผลทำให้ทั้งอุณหภูมิลดลงอากาศหนาวเย็น
แล้วก็มีลมกระโชกแรงมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะคะ
ขณะเดียวกันพ่อแม่พี่น้องภาคใต้ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนฟ้าขนองแล้วก็คลื่นลมในทะเลสูง
แถบจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจะมีโอกาสเกิดคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ชาวเรืองดเดินเรือไปจนถึงวันที่ห้ามกราคมกันด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะตลอดทั้งวันวันนี้นะคะคาดการณ์สภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้เตรียมกันค่ะ
พื้นราบนี่นะคะจะมีอากาศเย็นและมีหมอกตอนเช้ามีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
ส่วนภาคอีสานนะคะตอนเช้าก็มีอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกบางด้วยเช่นกัน
แต่ว่ายอดภูอุณหภูมิก็จะลดลงหน่อยเล็กน้อยอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ สิบถึงสิบสอง องศาเซลเซียส
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะอากาศเย็นมีหมอกบางตอนเช้าเช่นกัน
ส่วนภาคตะวันออกนั้นจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งมีโอกาสคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรได้นะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะมีเมฆเป็นส่วนมากมีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่
โดยเฉพาะนับตั้งแต่แถบชุมพรสุราธานีแล้วก็นครศรีธรรมราชลงไปถึงสงขลา
โอกาสคลื่นสูงเยอะนะคะชาวเรืองดเดินเรือกันก่อน
ภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะฝนตกประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
มีเมฆบางส่วนมีฝนฟ้าขนองส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
เมฆบางส่วนแล้วก็มีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ช่วงกลางวันเนี่ยแดดร้อนแต่ว่าช่วงดึกถึงเช้าอากาศก็ยังเย็นให้นอนใต้ผ้าห่มอุ่นกันอยู่ค่ะ
แต่ถ้าใครกำลังเดินทางกลับเข้ามาทำงานหรือว่าจะลายาวต่ออีกสองวันนี้นะคะ
ก็เตรียมพร้อมกันนะคะซื้อของฝากกลับบ้านกันด้วย
ดิฉันไปจัดนาทีทองให้กับคุณผู้ชมก่อนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เชิญเลยจ้านาทีทองนะคะหนึ่งแถมสองไปเลยจ้า